สารจังหวัดศรีคิ้วได้ออกหมายจับพระธรรมชโยในคดีรุกป่า
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อว่า
พระธรรมชโยจะเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ผลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่า
ตำรวจจะจับพระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลังล่าสุดสารจังหวัดศรีคิ้วอนุมัติหมายจับพระธรรมชโย
ในพื้นที่ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาเพิ่มอีกหนึ่งคดี
โดยพลตำรวจเอกศีวราเชื่อนะครับว่าการดำเนินคดีจะไม่มีอุปสรรค
โดยเฉพาะจากมวลชนหรือว่าศิษยานุสิต
มาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาพระธรรมชโยก็เคยให้ความร่วมมือ
ในการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีเกี่ยวกับเงินกู้
กับพลตำรวจเอกศีวราในสมัยที่ดำรงตำแหน่ง
เป็นรองผู้กำกับการกองปราบรามเมื่อปี สองพัน
ดังนั้นตำรวจจึงยังไม่จำเป็นที่จะต้องนำกำลัง
บุกเข้าไปจับกลุ่มภายในวัดแต่อย่างใด
แต่ว่าขณะนี้ได้ให้พนักงานสอบสวนท้องที่ส่งหมายจับไปทางปรายศนีย์
เพื่อแจ้งให้พระธรรมชโยรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
โดยมั่นใจว่าพระธรรมชโยจะเข้ามอบตัวและต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ประวิงเวลาแต่ไม่ต้องการทำให้พุทธศาสนาเสียหาย

เงื่อนไขการประกันตัวพนักงานสอบสวนจะพิจารณารายละเอียดอีกครั้ง
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ